มีเรื่องมาเตือนภัยสาวอีกหนึ่งเรื่องครับ

ผู้หญิงเข้าห้องน้ำผู้ชายเอามือถือ

แต่ครั้งนี้ผู้หญิงคนหนึ่งเข้าห้องน้ำปั๊มอยู่

ลงมาหวังจะข่มขืนเธอนะ

วิ่งหนีออกมาผู้ชายก็ตามออกมา

โหดมากนะไม่ใช่แค่การก้มมองหรือว่าถ่าย

แต่แก้ผ้ากระโดดลงไปในห้องน้ำเลยคุณผู้ชม
เตรียมการแล้วอะคือกะจะลงมือแล้วอะ เนี่ยผู้ชายคนนี้แก้ผ้าล่อนจ้อนวิ่ง
หนีออกมาจากห้องน้ำเป็นหลักฐานที่เป็นสาวหล่อคนหนึ่ง
เขามาโพสต์บอกว่าหลานสาวเขาเนี่ยเจอผู้ชายคนนี้จะไปข่มขืนนะ
ในปั๊มน้ำมันยามวิการแล้วก็บอกว่าราวเที่ยงคืนของเมื่อวานเนี่ยนะ
หลานสาวเธอไปเข้าห้องน้ำปั๊มแถวถนนเลี่ยงเมืองจังหวัดพิสุนโลก
ขณะเข้าห้องน้ำอยู่ตกใจสุดขีดแทบสิ้นสติครับ
ผู้ชายแปลกหน้ากระโดดลงมาจากกำแพงห้องข้างข้างสภาพเนื้อตัวเนี่ย
เปลือยเปล่าไม่มีเสื้อผ้าแม้แต่ชิ้นเดียวหวังจะข่มขืนกระทำอนาจารย์
ด้วยความตกใจหลานสาวก็ร้องออกมาด้วยเสียงดังลั่นทำให้ผู้ชายคนนี้ก็ชะงักนิดหนึ่งคุณผู้ชม
งักเสร็จปุ๊บหลานสาวตั้งสติเปิดประตูห้องน้ำวิ่งหนีออกมาครับ
ผู้ชายคนนี้ก็เลย วิ่งออกไปหลังห้องน้ำไปใส่เสื้อผ้าแล้วก็ขึ้นรถที่มีคนไปจอดรออยู่หลบหนีไป
หลังจากเกิดเรื่องเธอก็ไปขอภาพนี้จากปั๊มแล้วก็เอาไปแจ้งความแล้วก็ต่อมาตำรวจแจ้งว่าผู้ก่อเหตุเป็นแค่เยาวชน
คนนี้อายุเพียงสิบเจ็ดปีเท่านั้นก็เลยทำอะไรไม่ได้
ไม่เกี่ยว๑๗ปีก็เอาผิดได้
ก็เข้าแบบบ้านอะไรเมตรงเมตตากันไป

นะฮะต้องเอาผิดสิครับไม่ใช่ปล่อยเอาไว้แบบนี้นะ

เดี๋ยวไปก่อเหตุซ้ำทำยังไงล่ะนะครับ